ที่นครนายกนะฮะมีพระขับรถไปเสียหลักตกข้างทาง
พระก็เลยบอกกับญาติโยมว่าอ๋อพอดีหักหลบผี
แล้วอยู่ดีพระก็ท่านก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
นี่ฮะทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะฮะ
ที่ถนนสายโคกสำโรงลำบัวลอยในพื้นที่อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับ
รถยนต์คันนี้ตกลงไปที่ข้างทางนะครับไปชนกับท่อซีเมนแตกด้วยยางล้อหน้าด้านซ้ายก็แตก
คือชาวบ้านมาดูเนี่ยพบว่าคนขับเป็นพระฮะเป็นพระสงฆ์นะ
ก็ยื่นบัตรประชาชนให้ชาวบ้านบอกถ่ายไว้ถ่ายบัตรของอัตมาอะไรไว้ก็ได้
อาตมาไม่ไปไหนหรอกนะทีนี้ช่วงชุลมุนเนี่ยไม่รู้มีใครมารับหายไปเลยฮะ ค่ะ
ไม่รู้โทรไปเรียกใครนี่ครับชื่อจริงนี่ฮะนี่พระครูวินัยทร
อีกชื่อหนึ่งคือวิเชียนเพชรคุ้มอายุห้าสิบแปดปี
คือตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่าเป็นพระเลขาเจ้าคณะตำบลด้วยนะครับ
อยู่ในพื้นที่ปราจีนบุรีเนี่ยตอนที่เกิดเหตุยังอยู่เลย
ช่วงเย็นเย็นใกล้ใกล้ค่ำเมื่อวานนะฮะแต่แป๊บเดียวฮะ
มีใครไม่รู้โทรส่งโทรศัพท์อยู่พระโทรศัพท์แล้วก็มีคนขับรถ
แล้วก็มารับไปเลยค่ะหายไปเลยนะครับชาวบ้านก็บอกว่าพระเนี่ยขับรถมา
จากทางวัดนะจะขับรถกลับวัดที่ปาจินบุรีถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
พระบอกกับชาวบ้านว่าอัตมาตกใจอัตมาเห็นผี
หักรถหลบผีตกข้างทางไปชนท่อซีเมน
อัตมาก็ไม่ค่อยเจ็บอะไรหรอกอัตมามึนงง
แต่ความจริงท่านก็ไม่ได้ไปชนอะไรใครนะไม่ต้องหนีก็ได้นะ
หรือว่าจะกลัวว่าเป็นพระขับรถแล้วผิดหรืออะไรยังไงหรือมันมึนงงง
มันมึนงงเพราะอุบัติเหตุหรือเพราะอะไรก็ไม่รู้ถึงรีบไปจัง
เดี๋ยวฟังชาวบ้านหน่อยนะฮะ
ว่าลงมาเนี่ยขี่มาจากทางนู้นนะเขาบอกว่าเขาเห็นผี

แล้วลงมาสภาพเมายังไงนะครับ
เขานั่งคุยโทรศัพท์หนูก็ขี่เลยไปแล้วหนูก็วนกลับมาดู
บอกเอ้ยพระแล้วก็กลับมาดูก่อนว่าเขาเป็นอะไร
ป้าเขามาองค์เดียวเขาบอกเขามาองค์เดียวเขาบอกเขาเห็นผี
เขาก็ยืนคุยโทรศัพท์ของเขาเขาบอกว่าโทรหาลุงอะไรของแกก็ไม่รู้อะ

รู้ครับพระครูพระครูเมื่อกี้ถ่ายบอกอ๋อ

ตอนเช้าเขาผมมาที่แรกถ้าผมไม่ส่ง

แล้วผมบอกผมมีธุระผมไม่ไปหรอกผมไม่กล้าไปถ้าเมา

นี่ฮะแล้วชาวบ้านจะอยู่ยังไงเนี่ยน้องหัวเราะเลยว่าโอ้โห
คือขณะพระเจอผีพระยังหนีไปก่อนไม่ปราบผีให้หนูก่อน
พระไปเลยนะเราก็ตรวจสอบนะครับทุกผู้ชมครับ
จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะวัดต้นสังกัดของพระวินัยทรที่หนีหายไปเนี่ยฮะ
ท่านเจ้าวาดซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบลโคกไม้ลายเขตหนึ่งด้วยบอกว่าใช่เป็นพระลูกวัดที่นี่จริง
นะแต่ว่าออกจากวัดไปตั้งแต่สิบสามมกราคมนะจนถึงวันนี้ยังไม่กลับวัดเลย
ค่ะ เคยว่ากล่าวตักเตือนตลอดเรื่องชอบขับรถ บอกโอ้โหมันไม่เหมาะ
ไม่ควรนะท่านท่านไม่ควรจะไปขับรถแบบนี้ นะโลกะวัชชะไม่ได้อาบัติอะไรก็จริงอะ ค่ะ
แต่ท่านไม่ควรแต่ก็ยังขับรถอยู่เรื่อยอ่าส่วนกรณีนี้จะเมาแล้วขับอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เจ้าวาดท่านก็ไม่รู้เพราะว่าหนีหายไปไหนตั้งแต่สิบสามมกราคมยังไม่กลับวัดเลย
กลับวัดเลยหายไปเลยแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้ตอนนี้
ก็รถตกถนนแล้วก็หายไปเลยเนี่ยฮะ ค่ะ